ไปดูวอเล็กบอลกันบ้างนะครับทีมชาติไทยก็ลงซ้อมต่อเนื่อง
เตรียมความพร้อมเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สนาม สาม ครับ
ไทยแข่งแปดนัดชนะสี่แล้วก็แพ้สี่อยู่ที่แปดนะครับ
มีโอกาสนะครับที่จะเข้าไปเล่นรอบแปดทีมสุดท้าย
ทางชมพู่พรพันธ์เกิดปราศ
มือเซตกัปตันทีมก็เปิดเผยว่า
การกลับมาที่ไทยเนี่ยยังไม่ได้เน้นซ้อมอะไรมากนะครับ
เน้นเรื่องฟื้นฟูร่างกายมากกว่านะครับ
สิ่งที่กังวลในสนามสุดท้ายคือ
ร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจของน้องที่ติดโควิดแล้วก็กลับมานะครับ
มันอาจจะทำให้กดดันอยู่บ้างนะครับ
ส่วนสนามที่สามครับ กับคู่แข่งที่จะเจอ
ก็คิดว่าจะมีโอกาสทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
ชนผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายให้ได้นะครับ ในการฝึกซ้อมของที่นี่เลยนะคะภาพรวมที่โค้ชได้วางโปร
ก็จะเป็น ลักษณะในการฟื้นฟูร่างกายเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในสนามที่สามค่ะส่วนเรื่องแก้ไขแท็กติกต่างๆก็จะมีเล็กน้อยในเรื่องของการเล่นเล่นบอลและลงสนามกับคู่ต่อสู้แผนการเล่นอาจจะยังไม่ได้ปูมากนักแต่ส่วนมากที่ไทยเราจะเป็นการฟื้นฟูร่างกายมากกว่าที่สิ่งที่กังวลสนามสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องเรื่อง สภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจของ น้องๆที่ที่ติดโควิดแล้วกลับมา
ว่าบางทีมันอาจจะระยะเวลาอันสั้นมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้มีความกดดันแล้วก็ สภาพร่างกายอาจจะตอบสนองในในสิ่งที่เราต้องการอะอาจจะช้าหรือน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คิดว่าน้องทุกคนดูตั้งใจมาก
ดูพร้อมที่จะแบบว่ากลับมาแล้วก็
ขอย้ำอีกหนึ่งทีนะครับ แฟนชาวไทย